ท่านผู้ชมครับวันนี้มีกระแสพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมขนมอารัว ปกติจะเป็นรูปดอกไม้
มีอยู่ร้านร้านหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่สมุทรสงครามมาดามชุบ
นี่ฮะ แล้วสีก็เหมือนนะ ทำเป็นพระเครื่องแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นแบบนี้ถ้าเกิดมองไกลก็คิดว่าใช่
เพื่อให้น่าสนใจแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊กทีนี้แชร์ไปโอ้โหออเดอร์

รูปแบบเอาพระเครื่องมาทำเป็นขนมแต่เธอ
บอกว่าก็ส่วนน้อยไม่มากนักส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันคือเรื่องของงานศิลปะ
เหมือนกับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีขนมญี่ปุ่นหลากหลายที่เป็นรูปแบบต่าง
เสียงตอบรับดีค่ะตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะทำขายค่ะ
เพราะกะว่าจะทำเพื่อที่จะสอนการอัดอลัวให้ให้กลุ่มนักเรียนที่ที่เราเปิดคลาสไว้
แต่พอพอเราลงรูปภาพออกไปอะกลายเป็นว่ามีหลายกระแสเข้ามาแล้วมีคนอยากได้ชื่นชมมากกว่าเสียงดราม่าค่ะ ถ้ามี พระเจ้าติติงเนี่ยเรา
คิดจะเลิกทำไหมหรือจะทำต่อไปคือจริงๆอะไม่ได้ไม่ถกเถียงหรือว่าไม่ได้เซลล์ในความคิดตัวเองก็
เรากะมีรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะค่ะทีนี้เราหยิบมาทำตรงนี้เพราะว่าเราเห็นท่านอื่นๆทำมาก่อนแล้ว
คุณผู้ชมคะ ใช่มันมีคำถามแบบนี้ไงคะ คนก็ถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า
คือทางวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะนางสุชาดาฮิรันพัทรานันท์
ก็บอกว่าเรื่องนี้หารือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ ครับ

การที่จะนำวัตถุมงคลที่เคารพของพุทธศาสนิกชนมาทำในลักษณะแบบ

เลยใช่ไหมสำหรับใครที่ไม่ยึดติดในวัตถุทำความดีในทุกวัน
ธรรมะอยู่ในใจเราอันนี้เพจเขาบอกนะครับแล้วก็โพสต์ภาพขนมที่มีรูปแบบคล้ายกับพระในญี่ปุ่น
ของไทยเราก็ขนมอารัวแต่สำนักพุทธบอกไม่เหมาะสม
ค่ะทางวัฒนธรรมก็บอกว่าไม่ได้ไม่เหมาะ